คู่หนึ่งกันบ้างนะคะคุณต่อธนภพกับคุณแอฟทักษะออนค่ะ
แต่คู่นี้บอกเลยว่าเป็นคู่จิ้นต่างวัยแต่จิ้นกันในละครเท่านั้นนะคะ
ละครยังไม่ออนแอร์เนี่ยแต่กระแสมาดีจริงค่ะคุณผู้ชม

ส่วนเรื่องหัวใจพระเอกสุดฮอตบอกตอนนี้
เออนะยังไม่ได้เลิกกับแฟนสาวน้องมีนนะจ๊ะ
ตอนนี้ฝ่ายผู้ชายก็ยุ่งถ่ายละครถ่ายหนัง
ก็ไม่ได้ไปไหนเลยครับพี่น้องบอกว่าอย่างนั้นค่ะ

อาจจะเป็นวันเกิดที่อาจจะไม่ได้เจอแฟนจริง

ก็ทำอะไรไม่ได้ครับแยกย้าย

นัดหลังจากนั้นไปแล้ว
แบบเนี่ยทุกคนชอบคิดแบบนี้พี่

เออเขาก็รักกันดีนะคะ รักกันทุกวันสม่ำเสมอแบบ